ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่ ยังไม่รู้ว่าได้ล้านเมื่อไหร่
ฝาแม่ก็ส่งนะลูกส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย
ส่งชิงโชคแม่ก็อยากได้เงินล้านกับเขาแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้แม่ก็ให้สามีส่งด้วย
หวังเดียวคือพี่จะต้องรวยค่ะพี่ต้องเป็นเศรษฐี
ส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อไปค่ะเผื่อแบบมีหวังเผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีเขาบ้าง
ก็ดื่มไปเรื่อยครับ จะส่งไปเรื่อยๆเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างครับ
อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้เอาใหม่
ดื่มคาราบาลแดงแล้วส่งฝาต่อได้เลยเพราะบาวแดงเขาแจกต่อ
กับมอไซค์ร้อยคัน แจกล้านทุกเดือน
เราไม่อยากให้คุณพลาด ส่งมาเยอะๆนะพี่น้อง นี่

อุ้ยกางเกงอันนี้สวยสีชมพูสีชมพู
ไง แพงอะ
เดี๋ยวอันนี้กดใส่ตะก้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ
แล้วทำไมมันขึ้นราคาอะไร
แพงไปหมดอาหารแมวก็แพงขึ้นราคา

ขึ้นราคาทุกอย่างเลยเนี่ย

อายุก็เพิ่มมากขึ้นตีนกาก็ขึ้นด้วยเนี่ยค่ะ

เครื่องฟิตสตาร์ทติดยาอะไร

รถนี่ยังไงเนี่ยยังดีรถนี้ดี
ใช่รถดีแต่ที่ไม่ดีคุณสองคน

มันมีอะไรบ้างไหมเนี่ยที่ของมันไม่แพงไม่ขึ้นราคามีบ้างไหม

เขายืนราคาที่สิบบาทเหมือนเดิม
จะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังยืนราคานี้สิบบาทเหมือนเดิม
เอาจริงตั้งแต่ผมเด็กยันโตก็ราคาดีนะเนี่ย

แล้วที่สำคัญการยืนราคาสิบบาทเนี่ยก็เป็นการช่วยพี่น้องชาวไทย
กับรถมอเตอร์ไซคันนี้ให้อีกด้วย
เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ปีสอง นี่จับจริงแจกจริงแจกจุกๆกันทุกๆวันเลยนะคะ
แล้ววันนี้นะเราจะแจกเป็นคันที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วนะคะ
ใครมีฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสองอยู่แล้วก็รีบส่งมา

กติกานะบอกเลยว่าย้ำเหมือนเดิมง่ายเพียงแค่เขียนบีบส่ง
ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่ากติกาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกติกา
และไปหาผู้โชคดีสำหรับวันนี้กันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
ง่ายๆ เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โอ้โหมองจากมุมนี้มันเยอะมากนะ

โกยเลยโกยเลยโกยเลยโกย

ตีกันเลย ไปค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะได้ยังได้ยังได้ยังได้ ยัง ได้ยังได้แล้ ว ได้ แล้ว ได้แล้ว
และผู้โชคดีได้แก่

ดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์ประจำวันนี้ด้วยนะ
ครับ ผู้โชคดีวันพรุ่งนี้จะ
เป็นใครติดตามกันด้วยในรายการตลอดข่าวครับ เดี๋ยวก่อน

รีบไปไหน อะโถ จะไปเอฟของเพิ่ม โอ้โหจะบอก
บอกเลยคำคมสำหรับนักช็อปออนไลน์ รู้อะไรไม่สู้ รู้งี้สั่งตั้งนานแล้ว
ของมันขึ้นราคาแล้วเนี่ย รีบสั่งเลยรีบสั่งเลยค่ะ อะรู้งี้ก็ต้องรีบดู ตลอดข่าวเหมือนกัน จ้า รู้งี้ต้องรีบ
งจ้ะทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองด้วย
ส่งมามากก็มีสิทธิ์มากนะจ๊ะ